จะพาไปดูความน่ารักของสัตว์ที่เป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ
เราอาจจะเคยเห็นหมาแมวอาจจะเคยเห็นลิงกับหมา
แต่ว่าเรื่องนี้นะเป็นความน่ารักของหมากับเป็ดค่ะ

อ่ามีเจ้าเป็ดนี่นะเจ้าเป็ดกำลังกินอาหารจากเจ้าของนะคะ
ก็คือนายคำดีพรมมากองอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอาไว้สองตัวนี่ก็คือเป็ด
เป็ดนี่ชื่อว่าเจ้าเปนค่ะเป็นเป็ดเทศพันธุ์เมืองอายุหนึ่งปีหกเดือน
และอีกตัวหนึ่งก็คือสุนัขพันธ์ไทยตัวนี้ชื่อเจ้าเมาส์

ทั้งสองตัวเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรู้แต่ว่าแตกต่างจากสัตว์ทั่วไปค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมันจะชอบหยอกล้อกันกระนุ่งกระนิ่งยุ่งยิ่งกันแบบนี้

พี่เจ้าของเนี่ยค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ซื้อเป็ดเนี่ยมาจากเพื่อนบ้านตอนแรกจะซื้อมาทำอาหารนะ
ก็คือทำลาบเป็ดไงแต่พอมองหน้ามาแล้วโอ้ยสงสาร
ก็เลยเลี้ยงเอาไว้แล้วนอกจากนั้นนะ
ยังบอกอีกว่าเจ้าเป็ดเนี่ยนะ มันเชื่องมากเลย
เข้ากับเจ้าเมาส์ซึ่งเป็นหมาได้เป็นอย่างดี
พอถึงเวลาให้อาหารเจ้าเมาส์ซึ่งเป็นหมา
กับเจ้าเป็นซึ่งเป็นเป็ดเนี่ยก็จะมากินด้วยกัน

อุ้ยข้าวเหนียว แพงเราก็กินข้าวเหนียวนึ่งนะ เออ
กินแบบนี้อร่อยมากนะคะ
แล้วก็พี่คำดีบอกว่ายังคงจะเลี้ยงมันต่อไปด้วยความรัก
แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีคนมาติดต่อขอซื้อให้ราคาสูงเท่าไหร่
แต่พี่เขาก็ไม่ขายแล้วก็สัญญาว่าจะเลี้ยงดูทั้งคู่เนี่ย

ดูสิขึ้นไปเหยียบไปขี่กันแบบนี้